หลังจากที่เมื่อวานนี้นะครับทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้นำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับแหล่งพักชั่วคราวนะครับ
ของแรงงานต่างด้าวที่ผิดกฎหมายในเขตพื้นที่จังหวัดปฐุมธานี
หลังจากนั้นก็ได้มีการสะกดรอยติดตาม
จนสามารถทราบว่าปลายทางที่นำคนต่างด้าวไปส่งนั้น
อยู่ที่บ้านปากแซงอำเภอนาตาลจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ
ขบวนการนี้มีการทำงานอย่างไรติดตามจากรายงานครับ
จากการตรวจสอบข้อมูลแหล่งข่าวอ้างว่า
ส่วนที่ใช้พักแรงงานต่างด้าว

โดยได้ให้ผู้หญิงอายุประมาณ หกสิบ ปี

และห่างออกไปเพียงหนึ่งกิโลเมตร

ที่ใช้พักแรงงานต่างด้าวอีกหนึ่งจุด
ซึ่งทั้งสองจุดมีเส้นทางเชื่อมต่อกับ
ถนนเรียบคลองเก้าและเชื่อมต่อกับ

ส่วนอีกหนึ่งเส้นทางคือเส้นทางถนนเรียบคลองสิบ
สามารถวิ่งเข้าถนนลำลูกกา
ออกจังหวัดนครนายกได้

หมุนเวียนเข้ามาพักเพื่อรอขึ้นรถวันละ
ไม่ต่ำกว่า หกสิบ คนถึง หนึ่งร้อย คน
และจะมีการเก็บค่าที่พักคนละหนึ่งร้อยบาท
เราจึงส่งสายลับเข้าไปทำทีเป็นคนต่างด้าว
เพื่อต้องการเดินทางกลับไปอย่างประเทศเพื่อนบ้าน

คอยวิ่งนำร่วงหน้าเพื่อสำรวจเส้นทาง
และทำหน้าที่นำทางให้กับรถบรรทุกคนต่างด้าว
ขณะที่อีกสองคันจะทำหน้าที่วิ่งปิดท้ายขบวน
เพื่อดูความเรียบร้อยในขบวนคารวาล
ส่วนปลายทางที่จะนำคนต่างด้าวไปส่ง
คือที่บ้านปากแซงอำเภอนาตาน

ซึ่งมีเขตติดต่อกับประเทศเพื่อนบ้าน

ดักรออยู่บริเวณจุดผ่านแดนถาวรบ้านปากแสง
ในเวลาเช้ามืดไม่นาน
เราก็ได้พบกับรถกระบะที่วิ่งปิดไฟเข้ามาอย่างผิดปกติ
มองด้วยสายตาเหมือนไม่ได้บรรทุกอะไรมา
แต่เมื่อรถจอดสนิทเราพบว่า
มันคิดว่าเคยออกมา

เริ่มวิ่งทยอยเข้ามาก่อนที่แรงงานต่างด้าว

เราเฝ้าสังเกตการจนพบพฤติกรรมของผู้ชายสองคน

เช็คจำนวนคนและเก็บเงินจากแรงงานต่างด้าว

ลงเรือข้ามไปยังแขวงสารวันประเทศเพื่อนบ้าน

ทีมงานตั้งข้อสังเกตว่าการผ่านแดนทั้งหมด
ไม่ผ่านการตรวจสอบของเจ้าหน้าที่
จุดผ่านแดนถาวรบ้านปากแซง
เราจึงเข้าไปสอบถามเวลาทำการกับเจ้าหน้าที่ มาติดต่ออยู่นี่ ครับแล้วบัดนี้มามาขามอยู่นี่ก็เสียค่าธรรมเนียมจะบาทนะครับ อ๋อขามอ๋อขามไปได้เลย แม่ ตรงนี้บ่เสียครับ นอกจากเสาร์อาทิตย์เสาร์อาทิตย์เสาร์ เสียค่าเรือแล้วขามไปเสียขโมยเหล้า ขโมยเหล้าแล้ว ครับ ขามได้ช่วงเช้านี่หกโมงตีห้าขามได้ป่ะครับ แปดโมงถึงจะขาม อ๋อแปดโมงถึงจะเปิด บ่ประมาณแปดโมง แปดโมงเปิด

ของกระบวนการลักลอบขนคนต่างด้าวแบบผิดกฎหมาย
และเป็นการกระทำที่ท้าทายต่อหน้าสถานที่ราชการ
ติดตามรายละเอียดผลประโยชน์ของขบวนการนี้
จะมีมูลค่ามหาศาลมากเพียงใด
ติดตามต่อได้ในไทยรัฐนิวโชว์ พรุ่งนี้ ไม่ สามารถ